คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูนาทีเหตุการณ์ระทึกกันหน่อย

หนุ่มคนนี้เขายืนเช็ดรถจักรยานยนต์อยู่เฉย
แล้วมันมีรถพุ่งตรงมาหาเขา
ดูสิคะว่าเขาตั้งสติแล้วทำอะไร

ใช่นี่แหละคำถามคือมายังไง

รถมันมาแบบไม่ได้มีรอย

พุ่งเข้าไปที่ลานจอดรถจักรยานยนต์

เอื้ออทรเมืองใหม่บางพลีนะคะ

คือพุ่งไปแบบเกือบชนผู้ชายคนนึงแล้วที่อยู่ตรงนั้น
แต่เขาตั้งสติได้ทันนะวิ่งหนีรอดเราไปได้ค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภบางเสาทงไปตรวจสอบ
ไปเจอรถคันก่อเหตุไม่ต้องพูดถึงสภาพรถด้านหน้าด้านข้าง

ส่วนรถจักรยานยนต์ที่อยู่ในลานจอดเก้าคันค่ะ
พังเลยอยู่ตรงนั้นเสียหายหมด
ผู้เสียหายคนที่รอดมาได้เขาเล่าแบบนี้ว่า
ตอนนั้นน่ะยืนเช็ดรถจักรยานยนต์ตัวเองอยู่
เพราะว่ากำลังจะไปทำงานก็อยากจะเช็ดรถให้มันใหม่นะ
ไปสังเกตเห็นรถคันนั้นเฮ้ยทำไมขับมาไวจัง
ตอนแรกก็ยังคิดนะว่าสงสัยจะเลี้ยวไป
เอาอยู่ดีพุ่งตรงมาหาตรงที่เขายืนอยู่
ตัวเองตั้งสติได้รีบวิ่งหนี
แต่ก็ถูกเหล็กกระเด็นมาโดนขาค่ะ
ได้รับบาดเจ็บนะคะลองฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
ผมคิดว่าเขาจะคิดว่าเขาจะยิงตรงไปนู่นเขาไม่ได้ยิงตรงหักปุ๊บมา หักปุ๊บปุ๊บหักปุ๊บที่ชนรถคันนี้หักหลบไปทางนี้ ผมยืนเช็ดรถอยู่ นี่เขาท่า พอพอเราพอเราลุกขึ้นกระโดดหลบเหล็กนี่ต้นเหล็กนี่หัก อ๋อมัน

นี่แหละค่ะส่วนคนขับรถคันก่อเหตุ
ทราบชื่อแล้วนายมนตรีจันทมุตอายุสี่สิบแปด

ภาพเหมือนคนเมาเขาบอกตอนแรกสภาพเหมือนคนเมา

เอาวัดปริมาณกันสักหน่อย ค่ะ
ได้สูงกว่าหนึ่งร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แน่นอนว่าเกินค่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ต้องโดนดำเนินคดีในข้อหาขับรถในขณะเมาสุรา
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
แน่นอนว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องนัดคู่กรณีมาเจรจา
แล้วมันมีรถที่ได้รับความเสียหายอยู่ตรงนั้น

คันอะ โอ้โหฉลองหนักไปหน่อย
เฮ้ยเมาแล้วก็ไม่ขับกันสิเนอะ